เห็นพฤติกรรมหมดเลยเพราะกล้องวงจรปิดจับภาพได้

เขาจะเหลือกลายจะเอาลายผู้หยงผู้หญิงนี่เห็นตั้งแต่หน้าร้านเลยนะคุณ

ตอนมาถึงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือเขาก็แต่งตัวเหมือนกับเป็นเสื้อแขนยาวคุม

เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์มาจอดรอตัวเองเพื่อจะหลบหนีเลย
จากนั้นเห็นไหมเข้าร้านแล้วแล้วก็เดินเข้ามา
คุยกับเฮียเจ้าของร้านตั้งนาน
ใช่ค่ะนี่คือเฮียก็ช่วยเลือกลายของทองด้วยนะ
นี่คือห้างเพชรทองหงทองเยาวราชค่ะ
ตรงตลาดบัวทองที่บางเลนนครปฐมนั่นแหละ
ดูสิเวลาเขาก็มาเท้าแขวนอยู่ตรงตู้ทองเลยนะ
แล้วก็อะเฮียขอดูทองหน่อยสิขอดูไลน์ผู้หญิงหน่อย

คือเขาบอกว่าเฮียมีทองสองบาท
ไหมจะซื้อไปให้แฟนเอาไลน์ผู้หญิงนะ
เฮียก็มีทีท่าที่แบบว่ายังไม่หยิบออกมาให้ดูนะ
จนกระทั่งคนคนนี้โอ้โหพูดเหมือนเป็นลูกค้าคุณ

เส้นนั้นสวยนะเฮียเอาเท่าไหร่นะ
ตะขอมังกรสวยกว่าไหนขอดูอีกเส้นหนึ่งซิ

มันต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ผู้ชายคนนี้ยังถามเฮียน้ำหนักมันเท่ากันไม่ใช่เหรอ

คนนี้ยังบอกผมมีเงินโอนได้ไหม

ใช่ค่ะแล้วสบโอกาสแป๊บเดียวนะ
สุดท้ายนะฉวยไปเลยค่ะ ครับ

ตอนที่กำลังคุยอยู่นะเขาก็ยังให้เลือกไลน์อยู่
เดี๋ยวจะเร็วมากนะนี่เขาหันซ้ายหันขวา

เฮียออกมาจากข้างหลังเคาน์เตอร์ไม่ทันอะ
ดูสิวิ่งหนีไปเลยแล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์

ใช่ ขอฟังเสียงด้วยฮะ

เฮียก็ตกใจเอ้าเมื่อกี้ยังคุยแบบลูกค้าอยู่เลย
ใช่ค่ะ เอ้ามาฉกไปซะงั้น
แล้วเฮียก็เฮ้ยแล้วดูสิวิ่งตามออกไป
นี่คือไม่เห็นฝุ่นแล้วเขาไปแล้ว
คุณผู้ชมอยากเห็นไหมฮะว่าหลังจากที่ผู้ชายคนนั้น
ได้ชิงทองไปแล้วเขายังไงต่อนี่นี่ดู ข้างนอกนี่แล้วดู ดูไถ คร่อมแล้วก็ไถ นี่ นี่นี่มุมนอกนะ มอเตอร์ไซค์นี่
ใช่แล้วอย่างที่บอกมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า

เพราะเฮียวิ่งออกขวาแต่โจรจึงไปทางซ้าย ค่ะ

เป็นเจ้าของร้านทองบอกว่าตอนนั้นน่ะ
เฮียเห็นตั้งแต่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าร้านแล้วแหละ
เดินเปิดประตูกระจกหน้าร้านเข้ามา

คว้าสร้อยไปสองเส้นวิ่งหนีไปเลยค่ะ
แต่คุณผู้ชมไอ้สองเส้นที่คว้าไปอะนะ

ตำรวจบอกว่าอมยิ้มมุมปากเลย
เก็บกระเป๋าสตางค์เอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ค่ะชุดสืบก็ลงพื้นที่

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาขี่หนีไปทาง

เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทางนี้ต่อนะหาเบาะแสเพิ่มเติม

ตามกฎหมายต่อไปนะคะอืม ครับ
อันนี้เป็นเหตุใหญ่ที่นครปฐมนะฮะ ใช่ค่ะ